นี้ดิฉันอาจจะเล่าเป็นข่าวเดียวในช่วงนี้ก็ได้

ที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
ชาวบ้านเขาไปบูชาต้นตะเคียนนะคะ
ซึ่งก็คือเจ้าแม่แม่แก้วเรือนทองนั่นเอง

อย่าลืมนะที่ฉันจะเล่าข่าวนี้ข่าวเดียวเท่านั้น

แล้วทำไมเขาต้องไปขอโชคขอลาบจากแม่แก้วเรือนทองด้วย
เพราะว่าต้นตะเคียนแม่แก้วเรือนทองเนี่ยนะคะ
มีตำนานเล่าขานกันมาสืบกันมายาวนาน

แล้วมีปรากฏการณ์ตั้งแต่ตอนขุดพบนะว่า
ตอนที่พบเนี่ยโอ้โหฝนตกอย่างหนัก
พอพบต้นตะเคียนนำขึ้นมาบนฝั่งแล้วฝนหยุดเลยค่ะ
หยุดแบบหยุดสนิทแห้งหายไปเลย
ชาวบ้านเลยนำมาไว้ที่สวนป่าเสาห้า
แล้วก็ทำรูปหล่อของหญิงสาว
เท่าขนาดคนจริงมาตั้งเอาไว้ด้วย

แล้วที่ผ่านมาก็มีนักเสี่ยงโชค
นำสิ่งที่เขาเสี่ยงได้เนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลก็ได้รับได้โชคได้ลาบกันมาเยอะแยะมากมาย
ก็เลยมีการนำทองมาปิดตะเคียนจนอร่ามงามตากันแบบนี้
พอมีเขาเรียกว่าไงช่วงที่ใกล้ถึงวันแห่งความหวังแบบนี้
บรรยากาศที่บริเวณสวนป่าเสาห้าเลขที่หนึ่งสองเก้าหมู่สี่ตำบลสาวร้องไห้
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองแห่งนี้ก็เลยคึกคักอีกครั้ง
ครับเขามีการบวงสวงค่ะเพื่อที่จะขอโชคลาภแม่แก้วเรือนทอง
ที่เราเล่ากันเป็นที่รู้จักว่าเป็นต้นตะเคียนในห้องกระจกติดแอร์ไงคุณ
ใช่ใช่นะคะเขาทำพิธีทำบุญเลี้ยงพระถวายสังขทาน
มีสาวงามมารำบวงสวงอย่างอ่อนช้อยงดงาม ไฮไลท์เด็ดนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของการจุดประทัด จุดประทัดค่ะ จุดประทัดเหรอ
ไม่ได้จุดกันหลักสิบหลักพัน จุดกันเป็นหมื่น จุดเป็นหมื่นเลย
ค่ะแล้วก็ฟังเสียงดังโป้งป้างกันไปสุดท้ายเนี่ยนะคะ
ก็รอลุ้นว่าปลายประทัดนั้นจะมีโชคมีลาบอะไรให้หรือไม่
และยังไม่จบเพียงแค่ถ่ายภาพปลายประทัดเท่านั้น
มีกิจกรรมอำลาค่ะ ไปส่องขันน้ำมนต์นั่นเองนะ กิจกรรมอำลา
นี่ไงนี่ไงนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมตามความเชื่อ
นะคะสำหรับคนที่เป็นสายมูชอบสาธุเนี่ยนะคะ
สาธุเก้าเก้าด้วยนะแต่ก็เป็นเรื่องของโชคลาภมาค่ะ
คุณผู้ชมเป็นเรื่องของดวงนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนที่ที่บูชาแล้วจะได้
จะสุขสมหวังนะคะก็ต้องทำบุญแล้วก็ไปทำมาหากินด้วย
ตั้งใจทำงานก็จะได้ประสบความสำเร็จแน่นอนอันนี้เราก็เป็นกำลังใจ
อะไรที่ทำแล้วสบายใจก็ทำได้นะคะ อืมก็ว่ากันไปนะ
อยากจะลองไปสักครั้งเหมือนกันที่อ่างทองที่เนี่ย ตะเคียนแม่ ติดแอร์ ฮอตฮิต ฮอตฮิตจริงๆเอ้า